ท่านผู้ชมครับเคยได้ยินกันมานะครับว่ามีแก๊งตบทรัพย์ลักษณะหนึ่งนะ ก็ขับรถมาทำให้เหมือนว่าเราไปขับรถเฉียวชนเขาอะนะครับแล้วก็ลงมาเรียกทรัพย์นะฮะเรียกค่าเสียหายนะครับที่เชียงใหม่เนี่ยมีคนโพสต์คลิปบอกว่ามันมีแก๊งนี้ นะพอไม่ยอมจ่ายค่าเสียหายให้เนี่ยถึงกับพุ่งเข้ามานะฮะจะ ค่ะ อืม ค่ะ
ทำร้ายเลยนะครับ ครับสองทำร้ายร่างกายครับ จะเอาไงครับ ผมจะเรียกตำรวจนะครับ
นี่ฮะ ผู้ที่อยู่ในคลิปถ้าเกิดไม่ใช่แก๊งตบทรัพย์ไม่ได้เป็นอะไรอย่างที่เขาบอกก็ต้องไปพบเจ้าหน้าที่
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาแจ้งความเอาไว้แล้วนะฮะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับแต่ลักษณะคือพุ่งเข้ามาเหมือนจะชกเขาอะนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะก็สวมเสื้อผ้าตามภาพเลยนะครับตามคลิปเลยนะฮะ
ที่ใช้ถนนเส้นแม่ริมแม่แตงพวกนี้เป็นแก๊งตบทรัพย์ทำงานเป็นทีมน่าจะมากันสองคัน
คันแรกเนี่ยเบียดเราให้รถเราเบี่ยง
แล้วจะไปชนกับอีกคันนึงแล้วก็จะให้หยุด
เรียกค่าเสียหายอะไรประมาณอย่างนี้ คนโพสต์เขาเป็นน้องสาว ค่ะ
เขาบอกว่าพี่เขาเนี่ยไม่ยอมก็เลยทำร้ายร่างกายพี่เรา
ตั้งสติได้ก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเอาไว้ได้ทัน
ก็เป็นไปตามคลิปเลย เรานะฮะก็เลยติดต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ อืม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไปยังผู้โพสต์นะฮะ
น้องสาวผู้เสียหายนะครับคนที่โพสต์นะครับ
บอกว่าพฤติกรรมของคนกลุ่มนี้ทำงานเป็นทีมแน่นอน
เป็นแก๊งตบทรัพย์แน่นอนก็เลยเอาคลิปมาลง
เพื่อเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนให้ระมัดระวังอันตราย
เพราะถ้าเราไม่ยอมจ่ายค่าเสียหายให้เขาเนี่ย
หรือว่าจะให้รอแต่แบบเดี๋ยวรอประกันก่อน เดี๋ยวรอตำรวจก่อน ค่ะ
จะถูกทำร้ายเหมือนกับที่พี่ชายโดนในคลิป
ก็เลยบอกให้เขาไปว่าเออถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวก่อนนะครับ
ก็เลยถ่ายรถป้ายทะเบียนเขา
แล้วก็โทรไปหาพี่ชายหนูคนหนึ่งบอกว่าเออเกิดอุบัติเหตุนะรถเฉี่ยวเขาชนเขา
มันเป็นอย่างนี้แล้วที่หนูโพสต์
แล้วพี่หนูก็เลยบอกให้ลุง
ทางผู้ที่ประสบเหตุไปแจ้งความไว้ที่สภแม่ริมแล้วนะครับ ตำรวจว่าเดี๋ยวก็ต้องเรียกสองคนนี้มาสอบปากคำกันต่อไปว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ค่ะ
หรือว่าสองคนนี้ที่อยู่ในคลิปนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ได้เป็นไปตามที่เขากล่าวหา คุณก็ต้องยิ่งรีบมาพบตำรวจสภแม่ริม
ใช่ค่ะ ว่ามันผมถูกเฉียวชนจริงแล้วตกลงกันไม่ได้แล้วมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
เพราะว่าเห็นหน้าพวกคุณชัดมากเลยในคลิป
ต้องไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะเสียหายใช่ไหมใช่ ค่ะ